ที่เราต้องเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับเรื่องของการไปดีดบ้านที่เป็นบ้านเก่า
ต้องการจะดีดขึ้นไปแล้วก็ยกสูงขึ้นไปต้อง
ต้องทำด้วยความระมัดระวัง

เพราะว่าบ้านที่ซุดตัวลงมาจากการดีดบ้านที่อ่อนนุษย
พบแล้วนะครับว่าทำโดยภารการแล้วก็
ไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องจากสำนักงานเขตด้วยนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีบ้านไม้สองชั้นซุดเอียงลงมาจากการดีดบ้านเพื่อต้องการจะซ่อมแซม
แล้วก็ทำให้ไปทับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสองคนนะครับ
อยู่ที่ซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ดแยกเจ็ดเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าพฤษภาคม
นายสมชายชนะชัยภัยศาลอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านก็บอกว่า
ครอบครัวของเราต้องการที่จะดีดบ้านเพื่อซ่อมแซม
เสามันผูกมันพังโดยจะรื้อเสาเก่าที่ผูกพังออกแล้วก็เปลี่ยนเสาใหม่แทนที่
มันก็เป็นไปตามวิธีการของการดีดบ้านทั่วไปนะครับ
รวมทั้งจะมีการยกบ้านไอ้หลังเก่านี่แหละ

มันเป็นบ้านไม้นะทำให้บ้านมันเก่ามาก
ก็ซุดตัวลงมาเพราะว่ามันเริ่มผูกพังแล้วเนี่ย
ประกอบกับมีเครื่องมือที่นำไปค้ำยันเนี่ยมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวครับ
ก็ซุดตัวลงมาไปทับนายสุมรัฐพรมวิเศษอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นช่างรับจ้างซ่อมบ้านเนี่ยเสียชีวิตนางเรนูซื่อสัตว์ภูมิในการเขตสวนหลวง
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เลยครับเนี่ยไปดูซิ
ไปตรวจสอบความเสียหายกันหน่อยแล้วก็ไปติดป้ายประกาศให้เป็นพื้นที่อันตราย
ห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาด พร้อมประสานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักโยธากรุงเทพมหานคร
ขออุปกรณ์ขนาดใหญ่มรื้อบ้านออกทันทีนะครับ
ตามระเบียบแล้วเนี่ยการจะดีดบ้านย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะ
ถ้าจะดีดบ้านจะปรับเปลี่ยนอาคารจะต่อเติมซ่อมแซมอะไรเนี่ย
จะต้องมีการขออนุญาตดำเนินการจากสำนักงานเขต
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญหรือเจ้าหน้าที่สำนักการโยธาไปตรวจสอบ
ไปดูความแข็งแรงไปดูโครงสร้างก่อนที่จะดำเนินการ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่มีการขออนุญาต
แล้วช่างที่ทำเนี่ยเป็นคนรู้จักกันกับเจ้าของบ้าน

เออเป็นญาติกันเอามาช่วยทำให้หน่อย
อาจจะไม่ได้ชำนาญมากอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำมาก
คำนวณเรื่องของน้ำหนักในการที่บ้านหนักเท่านี้
จะเอาอุปกรณ์เท่าไหร่ไปค้ำยันอะไรแบบนี้
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
คือเป็นช่างซ่อมแซมบ้านแต่อาจจะไม่มีความรู้ความชำนาญ
เรื่องของหลักการวิศวกรวิศวกรรมต่าง
ที่คุณจะทำยังไงให้บ้านมันมั่นคงแข็งแรง
จะค้ำยันอย่างไรเพื่อไม่ให้มันพังลงมาอะไรแบบนี้นะครับ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเวลาจะทำอะไรเองเนี่ย
ลองตรวจสอบกันดูก่อนยิ่งบ้านเก่ายิ่งต้องระมัดระวัง